เรื่องนี้สุดสยองพาไปดูกันหน่อย
งูเขียวมันมากินตุ๊กแก
โอ้โหภาพนี้สุดสยองจริงให้ดูสยองยามเช้ากันหน่อยฮะ
เอามาให้ดูกันอย่าว่าอะไรผมนะ
หลับตา พฤติกรรมสัตว์นะเนาะ
งูเขียวฮะเลื้อยมา
แล้วรัดเจ้าตุ๊กแกแน่นเลย
หวังจะกินให้ได้นะคุณผู้ชมเนาะ
อย่างที่เห็นนะฮะนี่คือภาพบรรยากาศอันสุดสยอง
งูเขียวกินตุ๊กแกะที่ร้านไหน
ร้านกันทรรักษ์กาแฟโบราณข้างตู้ทางหลวงสังขะจังหวัดสุรินทร์

เนี่ยมันลัดเอาไว้อย่างนี้แล้วโอ้แล้วดูเอาหัวมา
เฮ้ยสรุปมันมีงูเขียวกี่ตัวดูเหมือนมีสองตัวเปล่า

ไม่รู้เลย โอ้งูมันยืดยาวได้ขนาดนี้เลย
โอ้โหคือความรวบหางมันคงรัดเนาะ
แล้วปากมันคงตะวัดมางับอีกที
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นนะมันจะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนกับว่า

ตอนหล่นลงมานั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ามันเหมือนมีตุ๊กแกอีกตัวด้วยนะนี่

มองเท่านั้นเอง ห่างอย่างห่วง

ถ้าตามตำราโบราณว่ากันว่างูเขียวมันมากินตับตุ๊กแกใช่ไหม
กินตับเสร็จทำไง

ไม่ใช่ คนละสัตว์อันนั้น

ถ้ากินคันโซคูณสองก็อย่าลืมเขียนคำว่าตับ
แล้วก็พับใส่กระดาษแล้วก็บีบเขียนบีบส่ง

หมดเรื่องแล้วนะซีซั่นสองรอกันไป

แต่เรื่องตามตำนานงูเขียวมันชอบกินตับตุ๊กแกอยู่แล้ว

เขาว่ากันว่าอายุเนี่ยพอตุ๊กแกมันอายุมากขึ้น
ตับมันจะเริ่มแก่ไงมันทำงานแย่ลง
มันเลยไปร้องขอให้งูมาช่วยกินตับหน่อย

ตุ๊กแก่มันจะสามารถใช้ชีวิตต่อได้อย่างยืนยาว

ตำนานเขาว่าอย่างนั้นน้องใบตอง
แต่ถ้าเอาจริงตามหลักแล้ว
มันคือห่วงโซ่อาหาร
ตุ๊กแกมันก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เป็นอาหารของงูเขียว
แต่บางทีงูเขียวถ้าตัวมันเล็ก
สู้ตุ๊กแกไม่ได้ก็โดนตุ๊กแกกิน

แต่ว่านานทีเราจะเห็นช็อตนี้เลยไง
ที่สู้รบปรบมือกันต่อหน้าต่อตา
เราไม่ต้องเห็นก็ได้นะอะไรแบบนี้